คุณผู้ชมคะส่วนบรรยากาศที่ศาลาสิบเอ็ดวัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขนกรุงเทพ
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพสารวัตรสิวหรือสารวัตรแบงค์
พันธุ์ตำรวจรีศิวกรสายบัวสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองซึ่งเป็นคืนที่สี่แล้วค่ะ
มีเพื่อนสนิทและผู้บังคับบัญชาเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ซึ่งวันนี้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
นักการเมืองและอดีตนายตำรวจก็มาร่วมงานด้วยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับร้อยตำรวจเอกพยักพัฒน์
กระจ่างพานุวงศ์ตำรวจกองกำกับการสนับสนุนกองปราบปรามซึ่งก็บอกว่าเป็นรุ่นน้องของสารวัตรสิว
ตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนเตรียมทหาร
ตัวร้อยตำรวจเอกพยัคฆ์พัฒน์เนี่ยค่ะอยู่รุ่นห้าสิบ
สารวัตรสิวท่านอยู่รุ่นห้าสิบ

คือช่วงที่ไปฝึกหลักสูตรพิเศษ
และประจำอยู่ที่กองปราบด้วยกันสี่ปี
ก่อนที่สารวัตรสิวท่านจะย้ายไป
ซึ่งนับถือสารวัตรสิวมากนะคะเป็นรุ่นพี่ที่ดีมาก

มีหนึ่งคำสอนที่ยังจำได้ขึ้นใจก็คือ
มึงไม่ต้องเป็นตำรวจแบบนี้
แต่ให้มึงเป็นตำรวจที่ดีกว่าพี่ก็พอ
พอรู้ข่าวว่าสารวัตรสิวถูกยิงเสียชีวิตเสียใจมากเลยค่ะ
ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะมาเกิดขึ้นกับพี่ที่รู้จัก
ถ้าพูดกับพี่คนนี้ได้อยากจะบอกว่า
ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเจอพี่อีก
มาให้พี่ได้ด่าได้สั่งสอนอีก
วันที่เกิดเหตุพอทราบผมก็
ไม่ได้นอนครับก็ร้องไห้ทั้งคืนครับ
แกจะเป็นรุ่นพี่ไม่กี่คนครับที่
จำวันเกิดผมได้แล้วก็มางานเกิดผมตลอดครับ
แกเป็นคนใส่ใจรายละเอียดมาก
แกพยายามบอกเสมอครับว่า
อย่าเป็นตำรวจอย่างแกแต่ขอให้เป็นตำรวจที่ดีกว่าแกครับ
เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันกับสารวัตรสิวตั้งแต่อายุสิบห้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าเพิ่งได้เจอกันเมื่อสามสิบสิงหาคมนี้เอง
ซึ่งเป็นวันสถาปนาตำรวจทางหลวง
ไม่คิดว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่ได้เจอกัน
ถึงแม้วันนี้เพื่อนจะจากไปแต่ความดีของเพื่อนยังคงอยู่ค่ะ
ก็ตลอดระยะเวลาที่เราได้รู้จักกันนะครับ
เพื่อนเป็นคนที่ปรารถนาดีกับทุกคน
สิ่งที่เห็นหลังจากที่เพื่อนเพื่อนได้จากไป
คือความดีของเขาที่ผ่านมา
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เพื่อนคนนี้เป็นคนน่ารักรักทุกคน

สิ่งที่เขายึดมั่นมาตลอดนะครับก็คือ ความถูกต้อง

ความถูกต้องมันมาก่อนความถูกใจ

เดี๋ยววันพรุ่งนี้กลุ่มเพื่อนนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นหกสิบ
จะมาร่วมร้องเพลงสนสามพรานก่อนทำพิธี
ซึ่งเป็นเพลงที่สื่อว่าจริงแล้วในวันนี้เราควรจะได้อยู่ด้วยกัน
เป็นการแสดงความอาลัยที่เพื่อนต้องจากไปก่อน
เป็นความคิดถึงจากเพื่อนนะคะ
ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมงานของสารวัตรสิว
ได้โพสต์คลิปห้องทำงานของสารวัตรสิวค่ะ
พร้อมทั้งข้อความว่าเก็บไว้ในความทรงจำ
คุณผู้ชมค่ะคือคลิปนี้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ประตูหน้าห้อง

พันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสอง
ในห้องทำงานมีเพียงโต๊ะทำงานที่ว่างเปล่า
ในตู้ก็มีเพียงแฟ้มงาน

และชื่นชมความดีของสารวัตรสิวกันเป็นจำนวนมาก
แล้วขอให้ความดีนำทางสารวัตรสิวค่ะ ครับ